ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ
ท่านประธานครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการอภิปราย
ไม่ไว้วางใจของสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า เป็นครั้งสุดท้าย
และปีนี้ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นครั้งที่สี่
โดยครั้งนี้จะอภิปรายเปิดโปง มหามหกรรมสร้างเพื่อโกง
มหากราบการผลาญภาษีพี่น้องประชาชน พังทลายชีวิตและความมั่นคง
ของผู้มีรายได้น้อยไปถึงอนาคตเลยครับท่านประธาน
ท่านประธานครับ ผมเมื่อครั้งอภิปรายงบประมาณรายจ่าย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระที่หนึ่งครับ เรื่องไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ
ผมก็ได้นำความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนในการเคหะ
เอื้ออาทรบางขุนเทียนสามขึ้นมาอภิปรายในสภาแห่งนี้
เดี๋ยวขอฝ่ายโสดเปิดภาพสไลด์ในวันนั้นด้วยครับ
ในวันนั้นผมมีการนำภาพบางขุนเทียนสามก็คือท้องพื้น
หล่นคือชาวบ้านที่ไปซื้อโครงการเอื้ออาทรอยู่เนี่ย
ก็ต้องใช้ชีวิตเผชิญอยู่ท่ามกลางความอันตรายเนี่ยยิ่งกว่าหลุมหลบภัยครับ
ผมก็เอามาเปิดโปงในวาระนั้นแล้วก็บอกว่ามีงบประมาณการเบิกจ่ายเนี่ยโครงการละหลายสิบล้านบาท
แต่การไปดูการเบิกจ่ายแล้วเนี่ย มันมันสวนกระแสกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
มันสวนทางกับสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญ
วันรุ่งขึ้นครับหลังจากการอภิปรายของผมท่านรัฐมนตรีก็ได้เชิญผู้ว่าการแข่งชาติ
เชิญรองผู้ว่าการแข่งชาติเชิญคนสนิทต่างๆมาแถลงข่าวครับ
แถลงข่าวช่วงชิงความบริสุทธิ์ครับ ผมไม่ได้ถามเลยว่าใครมีการทุจริตหรืออะไรยังไง
แต่ท่านชิงความบริสุทธิ์ก่อนเลยโพสต์ข่าวผ่านเว็บการแข่งชาติยืนยันไม่ทุจริต
ยังไม่ได้ว่าใครทุจริตเลย แค่ถามว่าทำไมเบิกจ่ายงบสวนกระแสกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ช่วงชิงความบริสุทธิ์ไปแล้ว พาดหัวข่าวแบบวัวสันหลังหวะยังไม่ได้ถามเรื่องใครทุจริต
แต่ช่วงชิงมาแบบนี้มันเลยน่าสงสัยครับท่านประธาน
พอมันน่าสงสัย เราก็ต้องตามไปดูกันต่อครับว่า
การเคหะแห่งชาติที่ของงบประมาณรายจ่ายของพี่น้องประชาชนไป
ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีท่านนี้
มันมีความไม่ชอบมาพากลอย่างไร
ก็เลยเป็นที่มาของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีจุติไกรเลิก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์
ย้อนไปครับท่านประธานเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย
ท่านรัฐมนตรีเข้ารับตำแหน่งถึงวันนี้เดือนกรกฎา

ท่านประธานครับ เรายังมองไม่เห็นความพัฒนาในสังคมในด้านใดเลยที่ดีขึ้น
ตลอดระยะเวลาสามปีเรายังไม่เห็นความมั่นคงในชีวิตของพี่น้องประชาชนเลย
ไม่ว่าจะด้านใดๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านที่อยู่อาศัย
ท่านประธานครับ ในส่วนของด้านที่อยู่อาศัยนั่นมีรัฐวิสาหกิจอยู่แห่งหนึ่ง
ภายใต้การกำกับดูแลของท่าน นั่นก็คือการเคหะแห่งชาติ
การแข่งชาติครับมีโครงการก่อสร้างไปแล้วหลายเกือบล้านยูนิต
งบประมาณลงทุนไปแต่ละปีก่อสร้างมากมายครับ
และที่ผ่านมาก็ลงทุนไปแล้วหลายแสนล้าน
ไปดูแลคุณภาพที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อย
แต่ก็ไม่ควรที่จะบริหารจัดการให้มันคุณภาพน้อยตามไปด้วย
ผมเองเป็นสอสอสมัยแรกเข้ามาในสภาแห่งนี้
เคยเป็นประธานอนุกรรมการพัฒนาคุณภาพที่อยู่อาศัย
แล้วก็ได้ หารือร่วมกับทางการเคหะหลายครั้ง
ว่าเหตุใดทำไมความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่อยู่ในโครงการการเคหะแห่งนี้
มันต้องทุกข์ทรมานขนาดนี้ครับท่านประธาน
สุดท้ายก็ต้องไปดูครับว่าถ้ามันทุกข์ทรมานขนาดนี้
เนี่ยรัฐมนตรีที่กำกับดูแลและวิสาหกิจแห่งนี้เนี่ยเขาดูแลยังไง

ท่านรัฐมนตรีเข้ารับตำแหน่งปีหกสองครับ
ก็ได้เริ่มแต่งตั้งคนของตัวเอง
เข้ามานั่งเป็นกรรมการเป็นบอร์ดการเคหะแห่งชาติ
เมื่อวันที่สามสิบกันยายน

ไม่ว่ารัฐมนตรีคนไหนไม่ว่ารัฐบาลชุดไหน
ก็อาจจะต้องตั้งคนที่ท่านไว้ใจได้เข้ามาดูแลไม่ว่ากันครับ
แต่พอไปไล่ดูเปิดดูเปิดดูไปเรื่อย
ท่านตั้งคนสนิทคนหนึ่งที่มันไม่ชอบมาพากล
อักษรย่อนายจรรอ
และนายจรรคนนี้ครับ มีประวัติโชคโชน
ไม่ได้เรื่องผลงานของการบริหารชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่มีประวัติอันโชคโชนในด้านการเงินเป็นนักปั่นหุ้น
นำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์มาแล้วหลายบริษัท
และเป็นคนสนิทคนใกล้ชิดแบบที่ว่าอยากได้เท่าไหร่บอกมา
พี่จัดให้ และคนนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะสนิทกัน
และสนิทกันแบบที่ว่าข่าวในสมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่านายจรรคนนี้
ปล่อยให้รัฐมนตรีเป็นตัวของตัวเองบ้าง
และมีนายจรรคนนี้ เป็นที่ปรึกษา
มีโครงการที่เฉาโชว์อยู่โครงการหนึ่งก็คือเรื่องของ
แต่เอาละครับไม่ว่ากันไม่ต้องลงรายละเอียดยาวไกลไปถึงปี
เพราะว่าขณะนั้นท่านโยนความผิดให้ลูกน้องโยนให้บอร์ดไปเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็รอดตัวมาแต่มาวันนี้ครับเรื่องมันใกล้เคียงแบบเดิม
เรื่องมันชักไม่ชอบมาพากล ไล่มาไล่มาก็ตั้งคนสนิทเป็นบอร์ด
และบอร์ดกำลังกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้สูญเสียผลประโยชน์ของชาติมากมาย
ผมก็เลยต้องมาเริ่ม เข้ามาดูว่าท่านรัฐมนตรี ลงไปทำอะไรบ้าง
ร่วมกับคนสนิทและพวก ท่านประธานครับ ในขณะนั้นที่เข้ามารับตำแหน่ง
ก็มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า
ท่านรัฐมนตรีและพวกก็ได้ปิ๊งไอเดียขึ้นมาโครงการหนึ่งครับว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ไม่อยากสร้างบ้าน
ขายให้กับผู้มีรายได้น้อยแต่เปลี่ยนมาเป็นโครงการสร้างบ้าน
เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยเช่าแทน จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ครับ
ชื่อโครงการว่าเคหะสุขประชา โดยบอกว่าชาวบ้านเนี่ย
ไม่มีเงินไม่มีกำลังพอที่จะซื้อบ้านอยู่ถึงแม้ว่าจะ ราคาต่ำ
แต่เปลี่ยนโครงการมาเป็นการสร้างบ้านให้กับผู้มีรายได้น้อยเช่าแทน
ปีละ สองหมื่น ยูนิตรวมห้าปีหนึ่งแสนยูนิต
ท่านประธานครับมีข้อกล่าวอ้างมากมายบอกว่ามีบันทึกอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ
ว่าคนไทยสองแสนครัวเรือนจะต้องมีที่อยู่อาศัย
ก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมา ผมคิดว่าถ้าเกิดหาที่อยู่อาศัย
ให้กับคนไทยสองแสนคนได้แค่บ้านเช่าอย่าเขียนให้ให้เปลืองหมึกในยุทธศาสตร์ชาติเลยครับ
แล้วก็บอกว่าจะช่วยชีวิตพี่น้องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ผู้มีรายได้น้อยก็เลยต้องสร้างมาให้เพื่อเช่า
ผมถามว่ากว่าท่านจะสร้างเสร็จแสนยูนิตกว่าจะช่วยคนได้แสนครอบครัวนั่น
ปลาเข้าไปปีอะไรแล้วครับ พี่น้องประชาชนต้องไปประสบพบเจอกับโรคระบาดใหม่แล้วครับ
ทำไมไม่เอาโครงการเดิมล่ะครับไอ้ที่มันมีอยู่ที่มันขายไม่ออกเนี่ย
ถ้าอยากจะช่วยพี่น้องประชาชนจริงเปิดให้เช่าราคาถูกไปเลย
ได้ช่วยเลยทันทีด้วยซ้ำ ยังไม่หนำซ้ำครับ
รัฐมนตรีกลัวโครงการจะไม่ผ่าน ก็เลยบังอาจแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์
ด้วยการบอกว่าโครงการเคหะสุขประชาเนี่ยทำไปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติโดยจะเปิดโครงการ สองหมื่น หลังทุกๆวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนพรรษาของในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นเวลาห้าปีจนครบหนึ่งแสนหลัง
ท่านประธานครับ ต้องทำกันถึงขนาดนั้น กลัวโครงการไม่ผ่าน
เพราะมันไม่มีเหตุผลอันไหนที่มันสมเหตุสมผลสมควรที่จะมีการก่อสร้าง
มากมายขนาดนั้นถึงเป็นแสนยูนิตเลยครับ
และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับล่าสุดครับ ในงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ที่ห้องงบประมาณห้องใหญ่นะครับ ล่าสุดมีส่วนงานในพระองค์เข้ามาชี้แจง
ห้องงบประมาณห้องใหญ่ก็ได้ชี้แจงครับไม่เชื่อท่านถามกรรมธิการ
สัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้เลย ตัวแทนส่วนงานในพระองค์ได้บอกไว้แล้ว
ว่าให้เลิกซะโครงการที่มีการห้อยโหนมีการห้อยท้ายอะไรต่างเหล่านี้
ถ้าไม่เชื่อท่านไปขอชวเลขได้เลย อันนี้คือข้อเท็จจริง
และในทุกเหตุผลที่มันไม่สมเหตุสมผลเลยแต่ท่านก็ยังดันทุลังไปต่อครับ
คนในการเคหะแห่งชาติเองครับ ไม่พอใจ กังวลใจเป็นอย่างยิ่ง
ว่าเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากล จะมาสร้างบ้านอีกแสนกว่ายูนิต
ทั้งทั้งที่ขณะนั้นเนี่ยบ้านเช่าของพี่น้องประชาชน บ้านที่การเคหะให้พี่น้องประชาชนเช่าเนี่ย
ยังเหลืออยู่เป็นแสนแสนยูนิตครับท่านประธานเอ้ยเป็นหมื่นหมื่นยูนิตครับท่านประธานขออภัย
แต่พอมีเสียงคัดค้านจากคนในการเคหะภายใน ท่านก็เริ่มยั่วสิครับ
ท่านรัฐมนตรีในขณะนั้นก็เริ่มยั่วโดยคนในเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าท่านมีสีหน้าเคร่งเครียดมาก
เรียกผู้บริหารการแข่งชาติเข้ามาที่กระทรวง ถึงแม้ว่าวันนั้นจะใส่เน็กไทสีหวานแหวว
แต่หน้าตาเคร่งเครียดทั้งวัน เพราะไม่พอใจที่มาขัดขวางโครงการเคหะสุขประชาของท่าน
โดยท่านได้ชี้นิ้วสั่งการไปเลยว่า จะต้องจัดโครงการนี้ให้ได้
โดยปัญหาครับ มันไม่ใช่เรื่องว่า สร้างได้หรือสร้างไม่ได้ควรสร้างหรือไม่ควรสร้าง
แต่ปัญหาครับท่านประธาน ในวันนั้นเนี่ย ท่านรัฐมนตรียังไม่ได้ นำเรื่องเข้าไปขอคอรมอเลย
ยังไม่ได้นำเรื่องเข้าไปขอโครงการยังไม่ผ่านคอรมออนุมัติเลย
แต่มีโครงการมีความคิดริเริ่มที่จะสร้างบ้านเป็นแสนแสนยูนิตครับท่านประธาน
โครงการใหญ่ขนาดนี้ครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ขอความเห็นชอบจากรัฐเนี่ย
ก็ไม่มีเงินอุดหนุนจากทางภาครัฐ
แต่นี่ไม่อยากให้ผ่านคอรมอ ไม่อยากไปขอความเห็นชอบในคอรมอ.
หรือไม่กล้าก็ไม่รู้เพราะโครงการมันไม่มีเหตุส่วนใดที่มันสมเหตุสมผลเลย
ก็เลยบอกให้การเคหะหาเงินมาสร้างบ้านโครงการเคหะสุขประชาเอง
พอสั่งการไปแบบนี้ครับ ก็วงแตกสิครับ
การเคหะแห่งชาติก็วงแตกเริ่มมีคนคัดค้านหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อย
ทำยังไงครับ ก็เริ่มมีการเชือดไก่ให้ลิงให้ลิงดู
ทำยังไงครับ ก็มีการบีบ ผู้ว่าการเคหะแห่งชาติในขณะนั้น
ให้ลาออกจากตำแหน่ง นั่นข่าวบอกฟ้าผ่าทุ่งบางกะปิ
ผู้ว่าการเคหะในขณะนั้นยอมเซ็นใบลาออกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนทั้ง
ทั้งที่วันที่วันพฤหัสที่ผ่านมายังคุยกันอยู่ดีอยู่เลย
ไปบีบท่านอยู่ในห้องแห่งนั้นราวสามชั่วโมง
กว่าจะตกลงปงใจและหาทางออกร่วมกันว่าจะลาออกในวันศุกร์
ต่อมาครับปลดคนที่ขัดขวางโครงการไปได้แล้ว
ก็มาตั้งผู้ว่าคนใหม่ครับ ไม่ได้เอาจากที่อื่นที่ไกลเลยครับ
ตั้งมาก็รอบเดียวกับที่เมื่อครั้งตั้งบอร์ดนะครับ
ตั้งบอร์ดก็มีตั้งนายจรรมาคนหนึ่งตั้งคุณทวีพงศ์วิชัยดิตมาคนหนึ่ง
หาใครไม่ได้ควานใครไม่ได้ก็ควานเอาในถังที่นั่งอยู่เป็นบอร์ดเนี่ย
ลาออกมาแล้วก็มานั่งเป็นนั่งเป็นผู้ว่าการแข่งชาติคนใหม่
และก็ไม่ทำให้เสียของครับ เข้ามานั่งในตำแหน่งผู้ว่าการเคหะแห่งชาติคนใหม่ได้ไม่ถึงเดือน
ก็รับลูกรัฐมนตรีจุติชงเรื่องโครงการเคหะสุขประชาเข้าคอรมอในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สอง
ต้องย้ำนะครับท่านประธานดูจากเอกสารนะครับเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเพื่อทราบ
ส่งให้คอรมอเพื่อทราบไม่ได้เป็นเพื่ออนุมัติหรือขอความเห็นชอบแต่อย่างใด
ผมก็สงสัยครับว่าคอลโมในขณะนั้นเนี่ยหลับหูหลับตาไม่รับฟังอะไรเลย
หรือว่าฟังพอผ่านๆไปเฉยๆเพราะว่าโครงการเนี่ยสร้างเป็นแสนแสนยูนิตเนี่ย
แล้วโดยที่ไม่ได้ขอเงินสนับสนุนจากรัฐเลยเนี่ย
มันไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลยครับ แล้วคิดโครงการมาแต่แรกนะครับ
มีรายงานศึกษาโครงการรอบแรกออกมาพบว่าต้องใช้เวลาถึงสองร้อยปีครับท่านประธาน
ฟังไม่ผิดครับ ช้าช้า ชัดๆอีกครั้งครับ
โครงการนี้กว่าจะคุ้มทุนครับปลาไปสองร้อยปีครับ
ก็เลยต้องมานั่งปั่นตัวเลขกันใหม่มานั่งทำกันใหม่
โดยใช้วิธีอะไรครับแน่นอนครับ
ผมไปถาม ผู้เชี่ยวชาญมาหลายหลายท่าน
เขาบอกก็มีอยู่สองทางทางแรกบอกลดต้นทุน
ทางที่สองเพิ่มรายได้ท่านก็ทำเลยครับ
ทางนี้โดยวิธีแรก ปกติการแข่งชาติรับงาน
จะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายอื่นไว้อยู่ที่
แต่พอโครงการนี้คิดไปคิดมาแล้วมันกว่าจะคุ้มทุน
ถ้าเกิดเสนอไปคงจะไม่ผ่านง่ายไม่มีใครอนุมัติ
ไม่มีใครเห็นด้วยก็ปรับลดมันซะเลย
จากปกติที่การเคหะแห่งชาติรับงานก่อสร้างอยู่
เปอร์เซ็นต์ ปรับลดไปเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่ขนาดปรับลดอะไรมหาศาลขนาดนี้แล้ว
ปรับลดไปลดแรกแจกแถมไปขนาดนี้แล้ว
ก็ยังต้องใช้ราวยี่สิบกว่าปีถึงจะถึงจะคืนทุน
แบบนี้ทำไงครับท่านประธานก็ต้องเริ่มใช้วิธีที่สองครับ

วิธีการเพิ่มรายได้ครับเพิ่มหรือเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
โครงการนี้ ได้มีโครงการนี้ได้บอกว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์
ได้มีรายได้ ได้มีงานทำ
โดยการมีการคิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเข้าไปด้วย

โดยการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ผสมผสานขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักปลูกเมลอน
แล้วเอารายได้จากการขายไข่ขายผักพวกนี้ครับ

มาคิดเป็นรายได้ว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนขายไข่ได้เท่านี้ฟอง

มีรายการอยู่ในเอกสารชัดเจนครับสรุปสาระสำคัญของโครงการ
มีโครงการอยู่มากมายครับทั้งขายปลาขายผักขาย พับถุงกระดาษขายกล้วยฉาบกล้วยเบรกแตก

จะมีรายได้ต่อเดือนเดือนละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท
มีมากมายครับที่ผมยังพบอีกนะครับว่า
ในโครงการโครงการหนึ่งคือโครงการสุขประชาร่มเกล้าเนี่ย
ถึงแม้ว่ามันจะต่ำมากแล้วก็ตามนะครับเทียบกับโครงการภาครัฐอื่น

โครงการเคหะร่มเก้าเนี่ยสุขประชาร่มเก้าเนี่ยมี
มีการกำหนดไว้ว่าจะต้องพับถุงกล้วยแขก ปีละ หนึ่งพันสองร้อย ถุงได้กำไร สองหมื่น
รวมเป็นปีละ ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ผมอ่านเอกสารสรุปผมก็ขัดใจทำไมไม่พับถุงกาแฟมันรู้แล้วรู้รอดได้เจ็ดหมื่นไปเลย
ยังอุตส่าห์ไปยักเวลาไปพับถุงกล้วยแขกอยู่อีกก็ไม่เป็นไรครับ
ถ้าท่านจะเอากันอย่างนั้นปั้นตัวเลขกันแบบนั้น
ปั่นกันมา ก็เริ่มครับเดินหน้าไปเลย จ้างรัฐมนตรีจุติก็สั่งเดินหน้าโครงการครับ
โดยอ้างว่าโครงการนี้จะทำโครงการนำร่องก่อนไม่ต้องขออนุมัติจากคอรมอ นะครับ
ซึ่งปัจจุบันก็มีเสร็จไปแล้วสองโครงการด้วยกันอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
ผมไปลงพื้นที่มาก็คือโครงการร่มเกล้าสองร้อยเจ็ดสิบยูนิตและโครงการฉลองกรุงสามร้อยสองยูนิตรวมห้าร้อยเจ็ดสิบสองยูนิต
ไปลงพื้นที่มาครับไอ้สาระสำคัญที่เขียนไว้สวยหรูเมื่อสักครู่ในกระดาษเนี่ยครับ
ที่มันอยู่ในกระดาษเนี่ยเนี่ยรายงานผมเขียนไว้เนี่ยหน้านี้พับถุงกล้วยแขกหน้านี้พับถุงกาแฟ
หน้านี้ขายไข่หน้านี้เลี้ยงปลาดุก นี่ข้อมูลอยู่ในเนี้ยแต่มันไม่ไปอยู่ในโครงการจริง
มันอยู่แต่ในกระดาษแห่งนี้สรุปหมายความว่าไงครับหมายความว่าก็เขียนไปเท่านั้น
เพื่ออยากจะสร้างสร้างสร้างสร้างสร้างอยากจะให้คนเห็นความสวยหรูว่าสร้างไปแล้วโครงการนี้จะเกิดขึ้นอย่างไร
ความคุ้มทุนเป็นอย่างไร แค่นั้นเองครับ แต่พอถึงเรื่องจริงจะต้องทำให้พี่น้องประชาชนไหมครับ
ยังไม่เคยขายไข่เลยและยังไม่เคยพับถุงเลย เอาที่ไหนก็ผมบอกในกระดาษมันมี
ก็ไปดูต่อครับ ไปไล่ดูต่อครับว่าเอ้า แล้วมันเป็นยังไงล่ะโครงการเนี่ย
ก็ไปถึงเรื่องอะไรรู้ไหมครับ ไปถึงเจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆ
จึงไปเจอครับว่าโครงการเนี่ยที่เขียนไว้เนี่ยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันหนักหนาสาหัสจริงๆเลยท่านประธาน
หนักหนาแบบผมคิดว่า แม่เรื่องนี้น่าจะหนักที่สุดแล้วแต่พอลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆมันยิ่งเจ็บช้ำครับ
ไปดูโครงการการถมดินครับ ตั้งแต่เริ่มโครงการเลยครับ ถมดินตามบัญชาของท่านรัฐมนตรีจุติ นะครับ
โดยการเคหะแห่งชาติผู้ว่าการเคหะแห่งชาติที่ท่านรัฐมนตรีจุติตั้งมากับมือเนี่ย นะครับ
ไปแยกโครงการการถมดินกับโครงการก่อสร้างออกจากกัน อันนี้ผมฟังจากคนในการเคหะแห่งชาติเขาบอกไม่เคยทำมาก่อนครับแบบนี้
ก็ไปนั่งสันนิษฐานกันอยู่นานว่าทำไมจะต้องแยกออกจากกันว่าโครงการถมดินกับก่อสร้างทำไมไม่อยู่โครงการเดียวกันไปเลย
แล้วท่านจะมีกระบวนการวิธีการถมให้มันเซ็ตตัวหรืออะไรต่างก็เรื่องของท่าน
แต่มันไม่ใช่ครับแยกโครงการออกจากกัน มันตีเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยว่าชิ้นปลามันที่สุดก็อยู่ในโครงการถมดินนี่แหละครับ
จะได้สร้างไม่ได้สร้างก็ว่ากันอีกทีเพราะใกล้หมดเวลาแล้ว
นี่ผมไปดูมาที่สมุทรปราการ พื้นที่สสวุฒินันท์บุญชูพรรคก้าวไกลของผมเนี่ย
ไปดูย่าขึ้นลกล้างหมดแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะสร้างเมื่อไหร่
แล้วถมดินไว้เนี่ยสุดท้ายภาระมันก็เกิด
ใช่ไหมเวลาจะมาสร้างอะไรทีถมไปเสร็จแล้วไม่มีโครงการก่อสร้าง
แล้วมันไม่ได้อยู่ในโครงการเดียวกันด้วยคนที่แบกรับภาระ
ก็คงต้องเป็นการเคหะเช่นเดิม
ต่อมาครับ มหากราบในเรื่องของโครงการการถมเรื่องของโครงการอะไร
ต่างที่ท่านหยิบชิ้นปลามันไปหมดแล้ว ถ้าผมเปรียบเทียบนะท่านประธาน

ก่อนมาเป็นสอสอเป็นผู้รับเหมางานระบบไฟฟ้า
แบบนี้เขาเรียกว่าเอาขวานจามต้นมะพร้าวไว้ทั้งไร่

แต่จามไม่หมดทุกทุกต้นเลยแล้วเบิก
งวดแรกไปก่อนว่าตอนนี้ได้เริ่มตัดต้นไม้ไปครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

มาดูมหากราบการผ่านภาษีพี่น้องประชาชนภาคแรกกันครับ
คือกระบวนการการเอาบริษัทลูกเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะไปรับโครงการเนี่ย
เอาบริษัทลูกของการแข่งชาติที่ใกล้เจ๊งมาถมดินแบบเหมาเหมา
เอากันไปทุกโครงการเลยทีเดียว ที่ผมบอกว่าใกล้เจ๊งนี่ไม่ใช่คำพูดผมเองนะ
ผู้จัดการบริษัทเขาพูดผมได้ยินมากับหูเสียงเขาเอง
ผมก็เลยเอาคำแกมาว่าบริษัทที่ใกล้เจ๊งมารับงานแบบเหมาเหมา
ซึ่งเป็นบริษัทลูกของการแข่งชาติครับการแข่งชาติถือหุ้นอยู่
ราวๆ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเอกชนรายอื่นถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งบริษัทเซมโก้เนี่ย ตั้งมาโดยมติครม.เมื่อปีสามเจ็ด และก็ไม่
เคยรับงานถมดินมาก่อนไม่เคยรับงานก่อสร้างมาก่อน รับงานอย่างเดียว
คือการบริหารจัดการอาคารชุด หรือเป็นนิติบุคคลหมู่บ้าน เป็นนิติบุคคลแฝด
เป็นนิติบุคคลให้เอื้ออาทร เพราะว่าบางทีบริษัทไหนไม่มาแข่งก็เอาเซมโก้
เขาไปรับแล้วเขาก็มีประสบการณ์อยู่แค่การดูแลน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่าง
แค่นั้น แต่ท่านเอาบริษัทลูกมาเพื่ออะไรครับ เพื่อช่องว่าง บริษัทแห่งนี้ไม่มี
วิศวกรสักคนไม่มีรถตักไม่มีรถไถไม่มีรถสิบล้อสักคันแต่เอามารับงาน
ถมดิน ปีหกสิบสามปีเดียวฟันกำไรเหนาะๆไปแล้วรับงานไปแล้วแปดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทโดยไม่ผ่าน
การ e-bidding บิดอย่างเดียวคือบิดกฎหมายหาประโยชน์เข้าส่วนตน และโดยอ้างว่าบริษัท
โก้เนี่ย มี การเคหะถือหุ้นอยู่มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับข้อยกเว้นตาม
พรบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐและกฎกระทรวงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านอ้างแบบนี้ถือเป็นการมองตี
ความกฎหมายแบบศรีถนนชัยมาก เพราะว่าการจ้างแบบเฉพาะเจาะจงให้บริษัทลูก
นั้นเนี่ยมันต้องมีวัตถุประสงค์มาตั้งแต่ต้น ว่าวัตถุประสงค์บริษัทนี้ต้องการ
ทำอะไรทำอะไรได้บ้างนั่นหมายความว่าเป็นความสามารถเฉพาะทางของบริษัทนั้น
และเขารับดำเนินงานอยู่แล้ว ก็จ้างได้ แต่ไม่ใช่เอาสากกระเบือยันเรือรบแล้วก็มา
จ้างบริษัทลูกแล้วให้บริษัทลูกไปกินหัวคิวต่อ แบบนี้ไม่ใช่ มาดูกันต่อครับ
ท่านไม่ต้องแถต่อนะครับว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสามเนี่ย ท่านมีการส่งหนังสือไปถามครับ
ไปถามสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ หรือสคร ถามไปชัดๆเลยว่า
ถ้าจะให้เซมโก้รับงานการเคหะแห่งชาติที่นอกเหนือจากวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง
จะต้องขอความเห็นชอบจากคอรมอก่อนหรือไม่
ท่านก็รู้ ไม่ใช่ไม่รู้ แล้วก็ทำหนังสือถามไปด้วย
มีหลักฐานอยู่นะหนังสือถามไปเนี่ย แล้วเขาก็ตอบมา ตอบหนังสือกลับมาว่าใช่
หากรับงานนอกเหนือจากวัตถุประสงค์ก็ต้องถามคอรมอก่อน
แล้วให้บริษัทลูกไปกินหัวคิวกันหมด
เป็นไงครับ การเคหะถือหุ้นอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก อีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอกชนรวย
ได้กินหัวคิวทุกงานไม่ต้องทำเองลูกน้องก็ไม่ต้องมีรถก็ไม่ต้องมี
วิศวกรก็ไม่ต้องมีแต่ได้งานก่อสร้างฟันหน่อไปเลย
แบบนี้เอาไงต่อครับ มันไม่เข้าหลักการการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ
ที่ต้องมีความคุ้มค่าโปร่งใสมีประสิทธิภาพและตรวจสอบได้
คุ้มค่าไหมไม่ตรวจสอบโปร่งใสได้ไหมไม่โปร่งใส
ประสิทธิภาพไม่มีกับคนของตัวเองยังไม่มีเลย
ตรวจสอบได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะว่าจะไปจ้างเฉพาะเจาะจงอย่างเดียว
เรื่องนี้ครับ หลังจบการอภิปรายไม่วางใจไม่นิ่งนอนใจแน่นอนครับ
เอกสารในการยื่นปปชรออยู่แล้วและยังไงก็ต้องยื่นต่อปปช.
เพื่อให้ตรวจสอบโครงการนี้เพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของประเทศชาติต่อไป
ต่อไปครับ ถ้าการเคหะเนี่ยอยากจะให้เซมโก้เข้าไปรับงาน
เหนือจากวัตถุประสงค์ที่ก่อตั้งมา ตั้งแต่คอรมออนุมัติเนี่ย
ก็ต้องให้ให้การแข่งชาติเนี่ย ขอคอรมอเพิ่มวัตถุประสงค์
แต่สุดท้ายไม่กล้าทำครับไม่กล้าทำแล้วทำยังไงครับ
แต่แต่แต่แต่แต่แต่ไปนู่นกระทรวงพาณิชย์ ไปหาใครครับ
รัฐมนตรีพักเดียวกันกับท่านท่านรัฐมนตรีจุรินทร์
ไปขอแก้วัตถุประสงค์ในหนังสือบริคลสนธิ
ไปคนละเรื่องคนละราวกันเลยไปกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
ไปขอแก้หนังสือบริคลสนทิมันไม่ใช่
วัตถุประสงค์ที่เขาหมายถึงเนี่ยคือวัตถุประสงค์ที่คอรมอตั้งมาตั้งแต่ปีสามเจ็ด
ว่าบริษัทเซ็มโก้เนี่ยต้องทำอะไรมากน้อยแค่ไหนเขียนกรอบกติกาเอาไว้
ว่าทำได้แค่ไหน ไม่ใช่ไปแถไปออกเรื่องเบี่ยงประเด็นไปนู่นเลย
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าขอเปลี่ยนหนังสือบริคณห์สนธิ
ไปกันคนละเรื่องคนละราว สุดท้ายบริษัทเซมโก้ลูกรักทำไงต่อครับ
บริษัทเซ็มโก้ลูกรักก็ต้อง เดินหน้าต่อครับ
ผู้ว่าคนที่ท่านรัฐมนตรีจุติตั้งมา ไม่หนำซ้ำ
อยากจะให้ลูกรักบริษัทนี้ได้รับงานทั้งหมด
ต้องทำไงต่อครับต้องทลายทุกข้อจำกัดครับ
ต่อมาครับเดิมการแข่งชาติเนี่ย
เคยมีกติกาไว้ ว่าหนึ่งการที่จะรับงานของการแข่งชาติ
ต้องมีผลงานก่อนข้อนี้ยกเว้นเพราะไม่เคยมีผลงาน
ข้อสองการเคหะแห่งชาติต้องให้ผู้รับเหมาเนี่ย
ได้สูงสุดไม่เกินสามสัญญาข้อนี้ยกเว้น
ตัดไปเพราะอยากให้ทีเดียวเลยร้อยกว่าโครงการ
ข้อสามบอกว่าบริษัทที่จะมารับงานการรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ก็คือต้องทำงานก่อนแล้วก็ไปเบิกตามงวดงาน
แต่สุดท้ายทำไงยกเว้นเพราะบริษัทนี้มันจะเจ๊งอยู่แล้ว
กำลังจะเจ๊งเนี่ยครับท่านประธาน
เราต้องเอารัฐวิสาหกิจไปอุ้มขนาดนี้
ไปช่วยขนาดนี้เพื่ออะไร

และถ้าเกิดเป็นผู้รับเหมาลายอื่นเห็นนะครับ

เขาบอกโอ้โหทำกันขนาดนี้

บริษัทเพราะเมื่อปีหกสามเนี่ยเซมโก้เนี่ยได้รับโครงการไปทั้งหมดยี่สิบหกโครงการ ฟันเงินไปมูลค่าแปดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทเนี่ยสุดท้ายไปจ้าง
ไปจ้างช่วงบริษัทต่างมารับงานถมดินต่อ

รายการทั้งหมดบริษัทเซ็มโก้ล้วนทั้งหมดเลย
เพราะทลายทุกข้อจำกัดไปแล้ว
ท่านประธานครับ นี่ต้องดิ้นกันขนาดไหนครับ
ความเลวร้ายไปกว่านั้นไอ้ที่รับมาทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยกว่าล้านเนี่ย
มันมีกฎข้อหนึ่งว่าต้องวางเงินประกันอยู่ที่ ห้า
วางเงินประกันอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านก็ราวๆสี่สิบล้านครับ
เราไปดูงบการเงินของบริษัทเซ็มโก้ตั้งแต่สิ้นปีหกสองเป็นต้นมา

มีเงินสดอยู่ราวห้าหมื่นมีเงินฝากอยู่อีกไม่กี่ล้าน

พี่หนูเนี่ยภรรยาแกมีฟาร์มแมว

และจัดงานประกวดแมว
ทชาครับ พยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงชื่อบุคคลข้างนอกนะครับ
ครับไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เอ่ยชื่อ ครับเมื่อ สักครู่เป็นชื่อพันแมวครับไม่ จำเป็น
เอาละครับท่านพูดถึงชื่อคนครับผมฟังอยู่
ครับท่านประธานครับผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อครับเมื่อสักครู่ชื่อสายพันธุ์แมว
คราวนี้เนี่ยหลังจากยืมเงินจาก ภรรยามาประคับประคองธุรกิจ
ท่านคิดว่า เอ็ม ดี บริษัทเนี้ย บริษัทที่จะเจ๊งไม่ใช่จะเจ๊ง
เจ๊งไปแล้วด้วยซ้ำแต่ยังประคับประคองล่อแร่ล่อแร่ได้
นับถอยหลังได้ก็เลย พลิกฟื้น นะเอามารับงาน
และทลายทุกข้อจำกัดให้บริษัทนี้แต่งหน้าเติมปากทานู่นนี่นิด
นั่นนี่หน่อยให้มันดูสวยหรู ให้มันดูสวยงาม
แล้วเอามารับงาน รับงาน ทั้งหมด ยังไม่พอนะครับ
ทลายทุกข้อจำกัดรับงานทีเดียวรวดเลยรับถมดินทุกงาน
แล้วเอาเฉพาะงานถมดินเพราะงานก่อสร้างกินยาก
ถมดินแป๊บเดียวเสร็จกินหยิบชิ้นปลามันไปก่อน
ยังไม่พอครับ มาดูต่อครับ มีการซอยงานถมดินแบ่งซื้อแบ่งจ้าง
ซึ่งอันนี้ผิดพรบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐอย่างแน่นอน
เพราะว่าการอนุมัติของการแข่งชาติเนี่ยมันมีกฎกติกากันอยู่ว่า
ถ้าเกิดไม่เกินห้าสิบล้านต้องอยู่ในอำนาจของผู้ว่าการแข่งชาติ
ถ้าเกิดมันเกินห้าสิบล้านต้องอยู่ในอำนาจของบอร์ดบริหาร
ทำไงครับ ก็ไม่อยากให้บอร์ดบริหารมารับรู้รับทราบด้วย
ก็เลยซอยโครงการต่างซะให้มันเหลือไม่เกินห้าสิบล้าน
ท่านประธานไปดูครับ ยกตัวอย่างแค่สองโครงการก็พอ
โครงการการถมดิน ที่ปทุมธานีคลองสี่
ตอนแรกในโครงการในรายงานเนี่ยมันมีบอกไว้เนี่ย
ตั้งแต่เอกสารการประชุมของบอร์ดการแข่งชาติเมื่อวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในสองโครงการเนี่ยมีเขียนไว้ชัดเจนว่าปทุมธานีคลองสี่เนี่ยมีแผนที่จะถมดินทั้งหมด
หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้าน นี่คือถมที่แปลงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้าน
แต่ถ้าเกิดถมตามนี้ก็ต้องเข้าบอร์ดแต่ไม่อยากให้บอร์ดรับรู้รับทราบ
หรือไม่อยากให้บอร์ดหารด้วยก็ไม่รู้ ก็เลยไปถมจริงอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า ล้าน
โครงการที่สองไปดูกันครับบ้านสสวุฒินันบุญชู
สมุทรปาการบางพี ซี สอง ก็ไปถมดินโครงการนี้ในรายงานการประชุมบอกว่า
ที่แปลงนี้ต้องถมอยู่ราวๆเก้าสิบเอ็ดล้าน แต่สุดท้ายถมจริง เท่าไหร่ครับ
เกือบนิดเดียว ท่านผู้ว่าการเคหะแห่งชาติผู้ภักดี ระวังให้ดี
ผมคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับว่าท่านจงใจซอยงานแบ่งงานให้มันเหลือต่ำกว่าห้าสิบล้าน
เพื่อให้อยู่ในการอนุมัติของผู้ว่าคนเดียว ซึ่งพยายามแต่งหน้าเติมตาทาปากให้บริษัท
โก้มีรายได้มีงานมีผลประกอบการอะไรต่าง
เพื่อให้กำไรมากพอถามว่าทำไปเพื่ออะไรครับ
ทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร
ในเสียงที่ผมได้ยินมาเนี่ยในรายการนี้เนี่ย
เปิดไปเมื่อวันที่หนึ่ง มีรายการคำพูดเสียงของพี่พิษณุพร
พี่หนู พูดเองกับมือ
พูดไม่ใช่ต้องพูดเองกับปากพูดกับมือไม่ได้
พูดเองกับปาก บอกว่าจะเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์
ทำยังไงครับแต่งหน้าเติมปากรับงานหักหัวคิว
ยกค่ายกเว้นยก เลิกกฎกติกาอะไรต่าง
เพื่อให้บริษัทเซ็มโก้ได้รับงานแต่งตัวพร้อมเข้าตลาดหลักทรัพย์ขนาดนี้
ก็เพราะว่ารัฐมนตรีจุติและพวก คนสนิทเมื่อสักครู่เนี่ยครับ จรรเนี่ยที่เป็นบอร์ด ที่เป็นมือปั่นหุ้น ที่เป็นคนสนิททำบริษัทเข้า
ตลาดหลักทรัพย์มาแล้วนับไม่ถ้วน มาทำที่นี่ต่อ
และใช้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนไปแต่งหน้าทาปาก
มีความพยายามครับเอาบริษัทเซ็มโก้ที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่
เข้าตลาดหลักทรัพย์นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นเพราะว่ามีการมีบันทึก
การประชุมวิสามันของบริษัทเซ็มโก้
ครั้งที่สองทับสองห้าหกสามลงวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
โดยนายจรรคนสนิทของท่านรัฐมนตรีจุติเนี่ยเข้าไปนั่งในที่ประชุม
ในฐานะตัวแทนผู้ว่าการแข่งชาติซะด้วย โดยแจ้งที่ประชุมว่า
จะมีการเพิ่มทุน รายงานฉบับนี้ลงไว้ชัดเจน
ว่านายจรรนำเสนอที่ประชุมว่าจะเพิ่มทุน
จากบริษัทใกล้เจ๊ง ทุนจดทะเบียนยี่สิบล้าน
จะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ล้านครับ
จะเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ล้านฟังไม่ผิดครับ
จากยี่สิบล้านเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ล้าน
โดยการเอาโครงการเคหสุขประชา
มาชงที่ชงกันมาแบบทุลักทุเล
ที่ปั้นกันมาแบบตุ้มปัดตุ้มเป๋เมื่อกี้เนี่ย

บอกว่ากรรมการทั้งหลาย เราจะรวยกันแล้ว
รวยจากโครงการสร้างบ้านให้คนจนอยู่
แล้วฟันกำไรจากคนจนที่ซื้อบ้าน
มาเป็นกำไรเป็นผลประกอบการของบริษัท
มันไปคนละทิศคนละทางเลยท่านมนตรี
ท่านต้องไปดูแลความมั่นคงในชีวิตของพี่น้องประชาชน
ท่านต้องไปดูแลสารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชน
ในภายใต้ขอบเขตอำนาจของรัฐมนตรีพม.
แต่สุดท้ายท่านไปทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กรรมการไปประชุมกันในบอร์ดไปพูดถึงขนาดนี้

รายงานการประชุมเนี่ย บอกว่า
จะเพิ่มทุนจากยี่สิบล้านเป็น หนึ่งพัน ล้าน
มีโครงการถมดินกว่าแปดร้อยล้านมีโครงการก่อสร้าง
และเดี๋ยวจะขยับมารับงานก่อสร้างด้วย
โดยวิศวกรก็ไม่มีสักคน

ก็คือจะตั้งบริษัทนี้
ที่จะมาต้องมากินหัวคิวจากบริษัทก่อสร้างต่าง

แล้วเอาบริษัทนี้แต่งหน้าทาปากเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้

ผู้ถือหุ้นเก่าหัวแกกบอกโอ้โหตัวเลข สี่พันสี่ร้อย ล้าน

ดูอยู่ทุกปีว่าบริษัทมันจะเจ๊งเอามาจากไหน
สุดท้ายคว่ำครับล้มไม่เป็นท่า
แผนที่วางไว้ว่าเราจะรวยจากเงินคนจนล้มไม่เป็นท่า
แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งความเลวร้ายนี้ได้

โทรหาผู้ถือหุ้นรายอื่นที่ไม่เห็นด้วย
คือบันทึกที่ท่านโทรไปทั้งบีบทั้งเค้นทั้งแกะทั้งแงะทั้งอ้อนวอน

บอกว่า แรกก็คูก่อนนะครับ
แต่ขู่แล้วผู้ถือหุ้นเขาแข็งยังไงก็ไม่ยอมท่าเดียว
ต่อมาบอกจะขอซื้อในราคามากกว่าราคาพาห้าเท่า
ต่อมาบอกเอาอย่างนี้พี่ถ้าพี่ยังไม่ยอมขายมากกว่าราคาพาห้าเท่า
ยังไม่กระหน่ำซ้ำยังไม่พอครับ
ยังถลุงภาษีของพี่น้องประชาชนไปถึงไหนยังลามไปเสนอเรื่องผิดกฎหมาย
บอกว่าไงครับเสนอเรื่องผิดกฎหมาย
เสนอว่า ผมคอมมิตพี่เลย ถ้าเกิดโครงการนี้ผ่าน
พี่ขายหุ้นให้ผม ผมสัญญาว่าจะเอาการเคหะ
ซื้อ จุดจุดจุดจากพี่ทุกโครงการพี่ทำจุดจุดจุดด้วยใช่ไหมครับ
งั้นเดี๋ยวให้การเคหะรับงานจากบริษัทพี่ทุกโครงการ
นี่คำพูดพี่พิษณุพร อันนี้ไม่ต้อง โต้แย้งครับ
เพราะเอกสารทั้งหมดส่งปปช ต่อไปครับ
นอกเหนือจากลามไปเสนอเรื่องผิดกฎหมายแล้ว
ยังอุตส่าห์ ท่อนสุดท้ายท่อนฮุกเลยจริงๆท่านประธาน
ผมอ่านน้ำตาแทบไหล เสนอมากกว่าราคาพาห้าเท่าก็ไม่ขาย
ก็ไม่ยอมสุดท้ายก๊อกสุดท้ายก่อนวางสาย
เอาอย่างนี้ละกันครับถือว่าทำบุญร่วมกัน พี่ขายให้ผมเถอะครับ
แล้วถือว่าจะเป็นการทำบุญใหญ่ให้กับผู้มีรายได้น้อย
ผมอ่านประโยคนี้ น้ำตาแทบไหลท่านประธาน
ในการรวยของใครบางคน จะต้องเอาความจนของพี่น้องประชาชนเข้าไปอยู่ในสมการด้วย
ในการพยายามอยากรวยของกลุ่มบางกลุ่ม จะต้องทำลายอนาคตของ รัฐวิสาหกิจ
ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของภาษีพี่น้องประชาชนเข้าไปด้วย
แบบนี้มันจะไปต่อได้ยังไงท่านท่าน
ให้ตายท่านผู้ถือหุ้นก็ปฏิเสธท่าเดียวไม่ยอมตกหลุมพาง
สุดท้าย ก็คงต้องหาแผนการกันใหม่ ทำไงครับ
แผนการก็ต้องล้มไปไม่เป็นท่าแล้วต้องไปทำไงกันต่อครับ
แถวรามอินทาของนายจรรไปนั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะกันอยู่นานว่า
เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราทำไม่ได้จึงเกิดมหากราบ
ภาคสุดท้ายภาคจบบอกว่า ตั้งบริษัทใหม่มันซะเลย
เดี๋ยวชงเรื่องเข้าคอรมอถ้าเซ็มโก้มันยากนัก
บริษัทที่ตั้งจากมติคอรมอเมื่อปีสามเจ็ดเนี่ยมันยากนัก
ก็ตั้งบริษัทใหม่ตามมติคอรมอปีนี้เดี๋ยวจะชงเอง
โดยไม่ต้องเขียนวัตถุประสงค์อื่นไกลเขียนอย่างเดียว
แย่งงานบริษัทเดิมให้หมดให้มันเจ๊ง
เพราะไม่ยอมทำตามเราแค่นั้นเอง
ท่านประธานครับ พอมีแผนเรื่องนี้ขึ้นมา
ว่าจะตั้งบริษัทใหม่ และมีวัตถุประสงค์ไม่ไกล
ไปจากบริษัทเดิมเลยก็คือแย่งงานทั้งหมด
ที่เคยให้เซ็มโก้มาก่อนมาตั้งเป็นบริษัทสุขประชา
และดำเนินการยังไงต่อครับผมมีหลักฐานท่านประธาน
ท่านสสปริญญา ในสไลด์ครับ
อันนี้คือไว้บอร์ดที่การเคหะแห่งชาติสำนักงานใหญ่
ปากกาหมึกไว้บอร์ดเนี่ยเป็นการซื้อจากภาษีของพี่น้องประชาชนที่การเคหะ
ไว้บอร์ดนี่ก็น่าจะเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนที่ซื้อกันที่การเคหะ
และบอร์ดอันนี้ก็ได้เขียนขึ้นที่การเคหะแห่งชาติ
และคนที่เขากังวลว่าสมบัติชาติจะต้องเข้าไปอยู่ในกระเป๋าใครบางคน
เขาถ่ายมาให้ บอกว่ามันเขียนกันขนาดเนี้ย
เขียนคืออะไรเขียนรีดทรัพย์ ว่าการเคหะแห่งชาติมีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้าง
มีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้าง มีที่ดินอยู่ที่ไหนมีอาคารอยู่ที่ใด
มีบ้านเช่าอยู่จุดไหนปล่อยเช่าไปแล้วได้กำไร
เขียนมาแล้วแผนภาพสามแผ่นนี้คือการแจกแจงทรัพย์สินทั้งหมดของการเคหะแห่งชาติ
ว่ามีชิ้นไหนยังมีดีอยู่บ้างมีชิ้นไหนเน่าไปแล้ว
มีชิ้นไหนที่พอจะเป็นชิ้นงามๆหยิบยกมาให้บริษัทใหม่แห่งนี้
แล้วท่านรัฐมนตรีจุติอย่ามาอ้างแบบเดิมนะครับ
ท่านชอบบอกตลอดนะครับ ที่ต้องทำแบบนี้
เพราะว่าการเคหะแห่งชาติเนี่ยมีทรัพย์สินเป็นแสนล้าน
แต่กลับมีรายได้เพียงแค่ไม่กี่ร้อยล้านจึงต้องเอามาดูใหม่
ส่วนไหนที่การเคหะแห่งชาติพลาดไปส่วนไหนเอามาบริหารจัดการใหม่ได้
เพื่อให้การแข่งชาติมีรายได้มากกว่าเดิม
แต่ ถ้าเกิดท่านอ้างอย่างนั้นเนี่ยอยากจะหารายได้ใหม่ให้การเคหะแห่งชาติ
ไม่ต้องไปลงแรงเปิดบริษัทใหม่หรอกครับ
บริษัทเดิมมันมีอยู่ ก็ทำในบริษัทเดิมอะ
ก็อยากจะเพิ่มรายได้เฉยเพิ่มรายได้การเคหะ

พอรู้แน่ชัดแล้วว่าสมบัติการเคหะมีอะไรอยู่บ้าง
ก็เลยเล็งว่าชิ้นไหนควรจะเป็นชิ้นที่ทำกำไรได้

โดยชงเรื่องเข้าคอรมอเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อย
อนุมัติจัดตั้งบริษัทมหาชนจำกัด
ชื่อบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน

ก็เอาชื่อโครงการที่ปั้นมาตั้งแต่แรกแบบตุ้มปะตุ้มเป๋
ที่จะให้โครงการสร้างบ้านแสนหลังอันเนี้ย ไปให้เค

แล้วแต่งหน้าทาปากซิมโก้ไปเข้าตลาดหลักทรัพย์

ก็เลยตั้งบริษัทใหม่
ไหนๆตั้งใหม่แล้วก็เอาชื่อโครงการที่ปั้นมานี่แหละ

ก็เลยได้ชื่อว่าเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน
เป็นบริษัทลูกอีกแห่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจ
ที่ตั้งในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และรัฐมนตรีจุติไกรเลิก
และความภาคภูมิใจอันนี้ผมจะขอเล่าต่อไป
ให้ท่านได้ภาคภูมิใจไปชั่วลูกชั่วหลาน
ว่าท่านตั้งบริษัทแห่งนี้มา
เพื่อแย่งงานบริษัทเซ็มโก้ที่เคยตั้งอยู่เดิม
แล้วก็ เอามาปั่นเอามาปั้น โครงการต่างๆเข้าไปรับงาน
ถามว่าบริษัทนี้มีอะไรครับก็ไม่มีครับ
ก็เหมือนกับเซ็มโก้นะครับไม่ต้องตั้งยาก
ตั้งง่ายๆตั้งมากินหัวคิวไม่ต้องมีพนักงาน
ไม่ต้องมีอะไรมากมายไม่ต้องมีวิศวกรไม่ต้องมีฝ่าย
หน้างานอะไรมากรับงานสักกระเบือยันเรือลบรับให้หมด
การเคหะแห่งชาติอยากทำงานอะไรก็รับมาให้หมด
รับเสร็จก็ไปปล่อยหัวคิวถามว่าใครลำบากครับ
พี่น้องประชาชนครับผู้เป็นเจ้าของการแข่งชาติ
ส่วนบริษัทมหาชนใครเป็นเจ้าของครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของการแห่งชาติ
ส่วนอีกห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของใครครับ ผมไม่ต้องตอบครับ
เพราะผมไม่ได้ถือหุ้นอยู่ในนั้นผู้ถือหุ้นทุกคนต้องตอบ
ว่าจะเป็นของใครกำไรเนี่ย ท่านประธานครับ
โครงการต่างที่ ตั้งมาก็จะยักย้ายถ่ายโอนไปให้บริษัทแห่งนี้
พอคอรมอมีมติเห็นชอบครับก็ไปจัดตั้งบมจเคหสุขประชาเสร็จสิ้น
เมื่อ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ย
มีนาคมสองพันร้อยสิบห้าเนี่ยก็ไปตั้งจุดจุดจดจัดตั้ง
ทุนจดทะเบียนห้าร้อยล้านบาท ก็เคหะเป็นผู้ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อีกที่เหลือก็บริษัทลิฟต์บริษัทแอร์บริษัทประตูบริษัทหน้าต่าง
ก็มาปาร์ตี้ลงขันกัน และก็วัตถุประสงค์และพันธกิจของบริษัท
ไปอ่านอย่างละเอียดพลิกซ้ายพลิกฝาพลิกหน้าพลิกหลัง
ก็คือฝาแฝดเซ็มโก้นั่นเอง ลอกกันมาทั้งหมด
ทั้งโครงการก่อสร้างเคหสุขประชา หนึ่งหมื่น ยูนิต
ถ้าเกิดจะเหมือนกันขนาดนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่า จะตั้งมาทำไม
ท่านประธานครับแต่ที่ซ้ำร้ายเนี่ยคือว่าผ่านคอรมอมาได้ยังไงดีกว่า
หรือว่าในการผ่านคอรมอครั้งนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการความคิดของคนในคอรมอ.
ว่าทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวยก็ผัดกันอนุมัติกันไป
เรื่องของใครของมันผัดกันแต่ภาษีของพี่น้องประชาชน
ถูกผลาญไปทุกวันทุกวัน
ท่านประธานครับ เรามาดูแผนธุรกิจกันครับ
แผนธุรกิจของบริษัทจำกัดมหาชนเคหสุประชาแห่งนี้
ที่ท่านวาดฝันไว้สวยหรูมาดูหน้าตากันครับว่ามีอะไรบ้าง
เพื่อไม่ให้เสียชื่อ นักปั่นหุ้น นักการเงิน
ที่นำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์มาแล้วนับไม่ถ้วน
รัฐมนตรีผู้หลุดพ้นทุกข้อจำกัดและนายจรรคนสนิท
ทั้งคู่ก็ได้วาดฝันแผนธุรกิจเอาไว้
วาดฝันว่ายังไงครับ รายได้รวมแสนกว่าล้าน
รายได้จากโครงการเคหะสุขประชาอีก สองหมื่นสี่พัน ล้าน
รายได้จากโครงการตามแผนชาติยี่สิบปีอีก หกหมื่นห้าพัน ล้าน
รายได้จากการพัฒนาบริหารชุมชนอีก แปดพัน กว่าล้าน
รายได้จากการพัฒนาเศรษฐกิจให้ชุมชนไอ้พับถุงกล้วยแขก
พับถุงกาแฟเมื่อสักครู่เนี่ยประเมินรายได้ไว้ สองหมื่นเก้าพัน ล้าน
รวมเบ็ดเสร็จแสนกว่าล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน
สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาท และนี่ ท่านดูนะครับ
ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือ ท่านประธานดูคาดการณ์กำไรครับ
คาดการกำไรสุทธิ จากบริษัทลูกของการเคหะแห่งชาติ
ที่เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้ภาษีพี่น้องประชาชน
ภายใต้การกำกับดูแลรัฐมนตรีจุติผู้ที่ได้รับมอบหมายมาดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ไปตั้งบริษัทมหาชนวางกำไรไว้ สิบสามเปอร์เซ็นต์
เอามาจากไหนครับ แสดงว่าไอ้ที่ พับถุงกล้วยแขก
พับถุงกาแฟขายไข่ขายปลาดุกขายอะไรเมื่อสักครู่
เอามาคำนวณเป็นกำไรด้วยเอามาคำนวณเป็นรายได้ด้วย
ไอ้ที่สร้างบ้านจะไปขายผู้มีรายได้น้อยเวลาเสนอคอรมอก็โอ้ย
จนแล้วจนอีกพี่น้องประชาชนทุกร้อนลำบากนู่นนี่นั่น
แต่พอถึงเรื่องจริง คืออะไรครับ ฟันกำไรให้ใครครับ
ให้เคหะ เพื่อเคหะ แต่ท่านต้องวงเล็บด้วย
ว่าให้แค่สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ใคร
นี่ยังไม่รวมนะครับว่ามีการยักย้ายถ่ายโอน
ที่ดินเปล่ากว่า เก้าสิบสี่ แปลง รวม สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่
ซึ่งจะขอซื้อจากการเคหะโดยที่ไม่รู้ว่าจะซื้อกันราคาประเมิน
หรือราคาคนใกล้ชิดกันแน่ เอาไปให้บริษัทมหาชนแห่งนี้ได้ดำเนินการ
ก็ตามแผนภาพที่ผมได้บอกเมื่อสักครู่ครับที่เขียนขึ้น
โดยหมึกจากภาษีพี่น้องประชาชนจากไว้บอร์ดภาษีพี่น้องประชาชน
ที่เขียนไว้เนี่ยตามแผนเด๊ะเลย รีดทรัพย์มาได้ทั้งหมด
โยกย้ายถ่ายโอนไปสู่บริษัทจำกัดมหาชนที่ตั้งขึ้นมาแล้ว
ก็ ตอนนี้สดสดร้อนๆครับ เปิดรับผู้
เปิดรับลงทะเบียนผู้รับเหมา งานก่อสร้าง
มันไม่มีคนทำงานก็เลยต้องไปประกาศรับเนี่ย
มีการประกาศรับลงทะเบียนผู้รับเหมา
ที่จะไปรับงานก่อสร้างของการเคหะแห่งชาติในจังหวัดต่าง
มาลงทะเบียนกับบริษัทมหาชนจำกัด
บริษัทมหาชนแห่งนี้เนี่ย จะไปจ่ายงานการเคหะแห่งชาติทั่วประเทศ
แทนที่จะต้องไปบิดกันที่การเคหะ
แทนที่จะต้องไปบิดงานกันที่รัฐวิสาหกิจ
ก็มาบิดงานแบ่งงานกันที่บริษัทมหาชนแทน
ใครเดือดร้อนครับเคหะจ่ายแพง
ไปได้ส่วนต่างที่บริษัท ฟันกำไรกันไปเรื่อย
โครงการของการเคหาแห่งชาติ ยังไม่จบแค่นี้ครับ
มาฟังต่อครับผมละเริ่มสงสารรัฐวิสาหกิจแห่งนี้
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ล่อแร่ล่อแร่แต่สิ่งเดียวที่
น่าจะเป็นผลประกอบการสูงก็คือสูงจากคนที่ดูแลโครงการ
คนที่กำกับดูแลมากกว่า ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับ
ที่มันหนักแล้วที่มันพังแล้วที่มันเศร้าแล้ว
ที่อภิปรายมาเมื่อสักครู่ ยังไม่หนำใจท่านประธาน
ยังไม่หนำใจเพราะอะไรที่ผมพูดอย่างนี้
การเคหะแห่งชาติยังมีการร่างข้อบังคับที่น่า กังวลที่สุดมาฉบับหนึ่งครับ
คือร่างข้อบังคับการเคหะแห่งชาติว่าด้วยการให้การช่วยเหลือทางการเงิน
แก่บริษัทในเครือของการเคหาแห่งชาติ
โอ้โห ไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไร
ไอ้บริษัทที่เพิ่งตั้งมาเมื่อกี้ ตั้งมากินหัวคิวเมื่อกี้
ขูดรีดเงินจากพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อย
เมื่อตะกี้กำลังจะกู้เงินโดยร่างข้อบังคับ
ให้การเคหาแห่งชาติที่เป็นรัฐวิสาหกิจมาค้ำ

การแข่งชาติตัวเองเนี่ยก็ไม้หลักปักขี้เลนแล้ว
ยังจะต้องไปค้ำบริษัทที่ตั้งมาหนึ่งเดือนอีก
โดยหนี้สินของการเคหะตอนนี้ปลาไปสี่หมื่นกว่าล้านแล้วท่านประธาน
และอย่าลืมนะครับว่าหนี้ของรัฐวิสาหกิจถือเป็นหนี้สาธารณะนะ
ต้องไป ค้ำเงินกู้บริษัทบมจใหม่แห่งใหม่ที่เพิ่งตั้งขึ้นมาเนี่ย
ก็เท่ากับว่าหนี้รายหัวของประชาชนก็เพิ่มขึ้น
และมีแผนธุรกิจที่จะต้องวางแผนสร้างหนี้อีกตั้งหกหมื่นล้านจากข้อมูล
มันก็จัดอยู่ในสถานะเดียวกับการรถไฟที่ขาดทุนทุกปีหรือขสมกอยู่แล้ว
แต่ท่านกำลังจะตั้งบริษัทหนึ่งเป็นตัวกลางที่รีดเงินที่ได้กำไรทั้งหมดไปอยู่ที่บริษัทนี้
และความทุกข์ร้อนความเจ็บปวดทั้งหมดไปอยู่ที่รัฐวิสาหกิจแห่งนี้
แยกกันชัดครับอันไหนขาดทุนอยู่นี่อันไหนกำไรอยู่นี่
และอันที่ได้อันที่ได้กำไรคืออะไรอันที่ได้กำไรคือประชาชนสี่สิบเก้า นายทุนห้าสิบเอ็ด
ส่วนอันที่ขาดทุนประชาชนหนึ่งร้อย มันอยู่กันแบบเนี้ย
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในการเคหะแห่งชาติทุกท่านฟังนะครับ
ว่าที่ท่านต้องจ่ายแพงที่ท่านต้องทุกข์ทรมานที่ท่านต้องทรมานแสนสาหัส
ว่ารัฐไปดูแลรัฐไม่ดูแลจะดูแลได้ไงก็เงินที่ได้กำไรไปอยู่

และร่างข้อบังคับนี้ครับท่านประธาน มีความเห็นชอบมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่
มียี่สิบสี่พฤศจิกายนปีหกสี่ ก็คือไม่ถึงเดือนหลังจากตั้งบริษัทมา
แต่ในคอรมอครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่รู้ไม่เห็น
อันนี้ผมขอชื่นชมจากใจจริงท่านประธาน
ขอชื่นชมจากใจจริงเลยว่าในคอรมอ มีคนที่เห็นเรื่องราวนี้
มันไม่ชอบมาพากลแบบผมอยู่หนึ่งท่าน ต้องขอชื่นชมเลยก็คือ
ท่านรัฐมนตรีอาคมเติมพิยาภัยศิษย์ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ท่านให้ความเห็นไว้ชัดเจนเหมือนผมเป๊ะ ไม่ได้นัดกันมาก่อน
แต่ท่านมีความรู้สึกนึกคิดว่าถ้าเกิดยอมผ่านไปง่ายเนี่ย
รัฐวิสาหกิจของไทยมันจะไม่เหลืออะไรท่านให้ความเห็นว่าไงครับ
เห็นว่าการเคหะแห่งชาติ ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกข้อบังคับดังกล่าว
เห็นควรให้การแข่งชาติกำกับดูแลดำเนินงานบริษัทในเครือ
ให้สามารถเลี้ยงตัวเองได้และไม่เป็นภาระกับการแข่งชาติ
เขาให้ความเห็นไว้อย่างนี้รัฐมนตรีคลัง แต่ท่านทำไงครับ
ก็ไปต่อ ดันต่อก็ในคอรมอมีรัฐมนตรีคลังให้ความเห็นคนเดียวที่เหลือเขา
หลับหูหลับตากันอยู่ก็ดันไปต่อครับยังไงก็ผ่านร่าง ข้อบังคับ
ไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนไปแล้ว ร่างข้อบังคับแห่งนี้ก็จะต้องไปค้ำ
การกู้ยืมใดๆของบริษัทมหาชนแห่งนี้ ท่านประธานครับ
ด้วยเหตุผลดังกล่าวที่ผมกล่าวมาทั้งหมด จึงมีเหตุผลสมควรอย่างยิ่ง
ที่จะต้องลงมติไม่ไว้วางใจท่านรัฐมนตรีจุติไกรเลิก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ที่ท่านได้สร้างมหากรรม สร้างเพื่อโกง และดำเนินมหากาพย์
การผลาญภาษีพี่น้องประชาชนพังทลายชีวิตและความมั่นคง
ของผู้มีรายได้น้อยในประเทศตั้งแต่ปัจจุบันไปถึงอนาคต
และขอวิงวอนเพื่อนสมาชิก ทั้งที่อยู่ในสภาแห่งนี้
และที่อยู่ในห้องนอนที่บ้าน และฟังการอภิปรายนี้อยู่
ท่านต้องช่วยกันครับ กระบวนการที่ผมเล่ามาทั้งหมด
มันยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการมันยังไม่จบสิ้นกระบวนความ
มันยังเหลือสลักก้อนสุดท้ายชิ้นสุดท้าย
ที่ถ้าเกิดรัฐมนตรีจุติอยู่ในตำแหน่ง
และดำเนินการต่อไปทำจนเสร็จสิ้นทำจนเสร็จภารกิจ
นั่นหมายความว่าทรัพย์สินสมบัติชาติจะต้องถูกถ่ายโอน
ยักย้ายถ่ายโอนไปให้บริษัทมหาชนจำกัดแห่งนี้
และทุกการก่อสร้างที่รัฐต้องจ่ายเงินสร้าง
เพื่อที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยเพื่อคนจน ที่รัฐอุดหนุนไป
ก็จะต้องไปผ่านบริษัทนี้กินหัวคิวก่อน
และ เราทุกคนสามารถยุติ เรื่องเหล่านี้ได้ครับท่านประธาน
โดยการลงมติไม่ไว้วางใจในวันที่ ยี่สิบสาม
ก็ขอวิงวอนเพื่อนสมาชิกทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
และฝ่ายครึ่งครึ่งกลางกลาง ที่จะต้องลงมติในวันที่ยี่สิบสาม
ช่วยกันครับเพื่ออนาคตของการเคหะแห่งชาติ
อนาคตของลูกหลานอนาคตของพี่น้องประชาชนคนไทย
ท่านประธานครับ ในเวลาสุดท้ายแห่งนี้
ผมอยากจะสื่อสารไปถึงผู้มีอำนาจ
ไปถึงท่านรัฐมนตรีผู้กำกับดูแลการแข่งชาติ
กำกับดูแลรัฐวิสาหกิจที่ดูแล ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้มีรายได้น้อยครับ
ผมเองณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์ เกิดและโต ในโครงการการเคหะแห่งชาติ
ในขณะที่ผมเป็นประชาชนผู้ใช้ชีวิต
อยู่ในบ้านเช่า ของการเคหะแห่งชาติ

ความคิดจากกระบวนการในความคิดของประชาชนคนหนึ่ง

เราอยู่ในโครงการการแห่งชาติตั้งแต่เกิด

เราถามว่าการเคหาแห่งชาติสร้างบ้านมา
โดยเงินภาษีของพี่น้องประชาชน
ทำไม ไม่ไปขายให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีบ้าน

จนมาถึงอายุยี่สิบห้าเพิ่งซื้อบ้านหลังแรก
และอยู่ในการเคหะแห่งชาติมาโดยตลอด
ก็ได้แต่ตั้งคำถามในความเป็นประชาชนว่า
ผู้มีอำนาจผู้บริหารการแข่งชาติ

ทำไมถึงมีกระบวนการอะไรต่างมากมายไปหมด
แม่ผมขายลูกชิ้นหน้าโครงการอะ

เจ๊คนนี้ไปรับเหมาช่วงมาจากการเคหะอีกทีนึง

มันก็ผ่านรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น

ผมขึ้นมาอยู่กรุงเทพมหานครตอนมหนึ่ง

แม่หนึ่งคนพี่สาวหนึ่งคนและผม

ความเจ็บปวดในขณะนั้นของคนไม่มีบ้าน

ไม่ว่าแม่หรือพี่สาวผมจะไปเข้าห้องน้ำ

เพราะห้องน้ำรวมระหว่างทางมันผ่านหลายห้อง

ชีวิตของคนจนมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย
ไม่ใช่จนแล้วจุดพูนสต๊อปแล้วจบ
วันนี้ผมความนำความรู้สึกทุกร้อน
ของพี่น้องประชาชนคนหนึ่ง
ที่ได้ก้าวข้ามมาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน
และนำความจริงมาพูดในสภาแห่งนี้
ว่าถ้าเกิดหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแลบริหารกันแบบนี้

โทรไปคุยแต่ละคนต่อรองผลประโยชน์กันในฉบับนี้
แล้วย้อนกลับไปดูตอนเด็กที่เราอยู่กัน
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมมันต้องลำบากขนาดนี้
งบประมาณแผ่นดินลงไปเท่าไหร่เท่าไหร่ สุดท้ายมันโดนกระบวนการ พวกนี้
ตัดตอนจะมีคุณภาพก็ทลายซะ
ไปเปิดบริษัทกินหัวคิว สุดท้ายคุณภาพอยู่ไง
คุณภาพอยู่เหมือนที่ผมเปิดตอนแรกเมื่อกี้
เอื้ออาทรสาม ท้องพื้นหล่นใส่หัว
ทั้งในห้องนอนทั้งในห้องน้ำมีครอบครัวหนึ่งเตียงสองชั้น
นอนอยู่ชั้นล่างที่นอนลูกชั้นบนไปทำงานกลางคืน
ไอ้ท้องพื้นมันหล่นมาใส่ที่นอนบนชั้นบน
นั่นถ้าเตียงชั้นเดียวน่ะเขาตายไปแล้ว
ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของท่านมันทุกข์ทรมานจริงๆท่าน
แล้วท่านปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ท่านปล่อยให้ผู้ว่าเซ็ม
ท่านปล่อยให้ เอ็ม ดี เซมโก้พูดขนาดนี้ท่านปล่อยให้ผู้ว่าการเคหะแห่งชาติไปกระทำกระบวนการขนาดนี้
และตัวท่านเองตั้งมาทั้งนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
คนที่รับกรรมคืออะไรครับ พี่น้องประชาชน คนที่ทุกข์ทรมานคือใครครับ คือพี่น้องประชาชน
ผมไม่อยาก ที่จะเล่า เหตุการณ์ต่างๆต่อ
เพราะว่าวันนี้ ผมได้สะท้อนความรู้สึก ความเป็นอยู่ ของคนจน ของคนที่อยู่อาศัยในประเทศไทยที่ไม่มีบ้าน
และรัฐ ก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่ง เพื่อที่จะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ดูแลที่อยู่อาศัย
แต่สุดท้ายมันเป็นแบบนี้มันเป็นกระบวนการแบบนี้
ในพื้นที่ของผมครับผมลงพื้นที่แต่ละครั้งเอื้ออาทรหนึ่งเอื้ออาทรสองเอื้ออาทรสามเอื้ออาทรแสมดำเป็นโครงการเอื้ออาทรในเขตบางขุนเทียนไปรับฟังปัญหาแต่ละครั้ง
เขาสร้างกระบวนการมาให้ประชาชนไปทะเลาะกัน ให้ประชาชนแบ่งกลุ่มแบ่งก้อน เอาบริษัทเข้าไปกินหัวคิวเอาบริษัทเข้าไปรับงานไปดูแลโครงการอะไรต่างๆ
แล้วก็เซตให้โครงการนั้นแบ่งกลุ่มสองข้างและทะเลาะกัน แต่คนที่ได้ผลประกอบการได้ผลกำไรมหาศาลคือบริษัทต่างๆที่มารับงานจากการเคหะแห่งชาติ และความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนตื่นเช้ามาก็ต้อง ทะเลาะกัน
ตื่นเช้ามาก็ต้องตั้งแง่ตั้งงอน มีปัญหา ไม่ได้เคยได้ก้าวข้ามก้าวผ่านชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ผมพูดทุกครั้งในสภาแห่งนี้ทุกการอภิปราย ว่าการแข่งชาติดูแลที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อย ไม่จำเป็นต้องคุณภาพน้อยตามไปด้วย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
ท่านบริหารอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดแต่สุดท้ายมันมาพบเหตุการณ์แบบนี้
มันมาพบโครงการแบบนี้ผมจึงขอวิงวอนเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกับผม
เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อย ผู้ยากจน
ในประเทศไทยที่ต้องทุกข์ทรมานดั่งเหตุการณ์ที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่
ไว้ได้โปรด ลงมติไม่ไว้วางใจ
เพื่อยุติเหตุการณ์เหล่านี้และทวงคืนสมบัติของพี่น้องประชาชน
สมบัติของชาติและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัย